ดีมีทุกวันอยู่แล้วกับการแจกมอไซค์ตั้งร้อยคัน
จริงก็แจกไปแล้วหลายแง้นนะ

วันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกับกิจกรรมการจับฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงและคันโซคูณสองเพื่อลุ้นรางวัลมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
และโชคใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทกับแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
อยากลุ้นโชคอย่าหยุดส่งฝา
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ได้สัมผัสกับโช้ค
ดีใจมากครับสุดๆครับผมคาราบาวแดง
เฮ้ยคุณชิสาคุณเป็นอะไรเดินซ้ายเดินขวาดูงุนงงชะมัด
คุณไม่เคยเชื่อเรื่องโชคเรื่องลาบเรื่องยามบ้างเหรอ?
ว่าจะต้องออกจากบ้านก้าวขวาหรือก้าวซ้ายเนี่ย
ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหม โอ้โหคุณอยู่ขวาดิฉันกันหมดเลยเนาะครับ อ้าว
ขวาก็ร้ายซ้ายก็ดีเขาว่าอย่างนั้น

ไม่ต้องทำแบบนั้นถ้ามัวแต่คิดมาก
เรื่องของเลิกงามยามดีก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา

ไม่ต้องไปคิดอะไรมากตอนนี้อยู่กับกิจกรรมที่จะแจกโชคให้กับคุณผู้ชม
กับกิจกรรม บาวแดง ช่วยคนไทยสร้าง อาชีพ ปี บาวแดง ช่วยคน ไทยสร้าง อาชีพ ปี
เรื่องสำคัญ
สำคัญสุดเพราะว่าเราจับจริงแจกจริงนะคะ

ผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ
แน่นอนคุณนั่งดูทีวีอยู่ตอนนี้นะคะ
อาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้และจะเป็นใคร

สองหนึ่งโก ย โกยเลย โอ้ยเ อก โกยเล ย โอ้ย โกยเลย ออกเดินทางหาผู้โชคดีกัน เอาล่ะครั้งนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีมาลุ้นกันคร บ ลุ้นลุ้นลุ้นั ลุ้นลุ้นจะเป็นใคร เอา โกยอีกแล้ว โกยค่ะโกยค่ะ โกยไปโกยไ ป โอ้ย คน มีสิทธิ์พอๆกันหมดเลยนะเนี่ย เอาเอาโกยอีก โกยเลยจ้า โช คครับได้เวลาหาผู้โชค
ยินดีด้วยครับ
ผู้โชคดีได้แก่ คุณประสงค์แสงจันดาจากจังหวัดลพ
บุรี ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ ธรรมดานะเรื่อง
คนที่เขาเป็นคนโชคดีแต่ก็ไม่

รู้เลยว่าปังมากจริง

จะได้เป็นผู้โชคดีค่ะ ย้ำแล้วกันนะครับอย่าลืมนะ
เขียนบีบส่งมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ถูกต้องแล้วส่งที่ไหนล่ะหลายๆคนบอกเอ๊ะส่งที่ไหนดี
หรือจะส่งทางปรายศนีย์ก็ได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย
ครับ จุจุจิ้งจกที่ไหน จิ้งจกก็ไม่มีตรงนี้อะไรเนี่ย
ไม่ได้พูดถึงจิ้งจกให้เงียบ เพราะว่าต้องตั้งใจฟังตั้งใจดูกติกา ทำไม
จะได้เป็นผู้โชคดีแบบวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยินดีด้วยพี่น้องไปจำกันตรงนี้ดีกว่ารีบส่งฝามาภายในเดือนนี้นะ
ถูกต้องแล้วอย่างที่คุณผู้ชมนะติดตามมาตลอดว่าสามารถส่งได้ทั้งฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง
แต่ย้ำตรงนี้นะว่าส่งมาภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น
ทองล้านต่อไปยังรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ